ข่าวนี้ก็ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยเหมือนกันนะ
คือชาวต่างชาติชาวฝรั่งเศสเข้ามาเที่ยวบ้านเรา

คือเขาเมาแหละเมาแล้วก็หลับไป
แต่จากปลุกกลายเป็นปลดคุณผู้ชม
ปลดไปทั้งสร้อยเอาไปทั้งกระเป๋าตังค์ไอโฟนพาสปอร์ต
แล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อศุกร์ที่แล้วนะ
ปรากฏความคืบหน้าเรื่องนี้คือจับตัวได้แล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าสาเหตุที่โชเฟอร์เนี่ย
เขาทำแบบนั้นทำทำไมตอนแรกเขาตั้งใจจะปลุก
เออทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แท็กซี่เนี่ยคุณผู้ชมมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
จับภาพเอาไว้ได้ผู้โดยสารเขาเมา
ยังไม่เป็นผู้โดยสารหรอกชาวต่างชาติคนนี้เขาเมา
แล้วก็นอนหลับอยู่ตรงหน้าร้านอาหาร ทีเนี้ยโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยค่ะ ครับ
ก็เหมือนกับจะมาปลุก แต่พอมาปลุกแล้วกลายเป็นว่าเอาไปหมดเลยอะ
สร้อยกระเป๋าพาสปอร์ตเงินสด แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพนี่
ตอนที่แท็กซี่เนี่ยขับออกไปได้ ล่าสุดเนี่ยค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่สายสืบเนี่ยเขาจับกลุ่มตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
ชื่อว่านายต่อศักดิ์อายุสี่สิบเก้าปีนี่ค่ะ
แล้วก็กระเป๋าสตางค์ของผู้เสียหายชาวต่างชาติคนนี้
จับกลุ่มได้เนี่ยหน้าโรงแรมแถวแถวคลองเตยอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าตัวผู้เสียหายชาวต่างชาติ

คือนายมานูเอลโบเยอร์อายุ สามสิบสอง ปีเข้ามาเที่ยวที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบ
คือดื่มหนักเมาก็นั่งหลับอยู่ตรงหน้าร้านลอสันร้อยแปดนี่แหละค่ะ
ทีนี้แท็กซี่เขามาคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมอันนี้กล้องวงจรปิด
แล้วตอนที่แท็กซี่มาถึงเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบมาปลุก
ปลุกชาวฝรั่งเศสคนนี้ปรากฏว่าปลุกเขย่าแล้วไม่ตื่น
เอายังไงอะแท็กซี่ก็เลยปลดเลยปลดสร้อยไปเอากระเป๋าไปเอามือถือไป
แล้วก็ไปขายแล้วด้วยนะที่ตลาดแถวห้วยขวาง
จากการถามแท็กซี่คนนี้เขาบอกว่าตอนแรกผมก็ตั้งใจไปปลุกจริงแหละคุณตำรวจ
เพราะว่าผมก็อยากให้เขามาขึ้นแท็กซี่คันผมอยากให้มาเป็นผู้โดยสารของผม
แต่ผมปลุกแล้วเขย่าตัวแล้วเขาก็ไม่ได้สติ
มองไปก็เห็นว่าเออทรัพย์สินมันหล่อตาหล่อใจทั้งสร้อยทั้งกระเป๋าตังค์
ก็เลยเอาไปเลยละกันเอาไปขายเดี๋ยวจะเอาตังค์มาใช้จ่ายนี่
แบบนี้ก็ได้เหรอ เออเนี่ยค่ะ
คือเนี่ยเกิดประมาณตีสี่กว่าแบบนี้นะคะ
ทีนี้ตำรวจก็มีการตรวจสอบ

ว่าโชเฟอร์เนี่ยเคยมีคดีอะไรหรือเปล่า

ทีนี้รอบนี้มาก่อเหตุ
ลักทรัพย์แบบนี้ไปอีกก็โดนข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด
อันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ว่าไอ้ของที่ไปขายที่ตลาดห้วยขวางอะ อืม

อันไหนที่ร้านที่รับซื้อไปก็ระวังจะโดนรับของโจรด้วย
ถูกต้องโอ้โหจะปลุกเขากลายเป็นไปปลด